เป็นเรื่องของการนำเศษวัสดุบางอย่างเนี่ย
มานำเป็นเงินเป็นทองเลยนะ

มาทำเป็นผลิตภัณฑ์ขึ้นมาแล้วก็ไปขายได้เงินได้ทองไงคุณผู้ชม

นี่แหละครับพื้นที่ตำบลทุ่งนุ้ยอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูนนะครับ
เขาถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีที่เป็นตำบลที่ขึ้นชื่อในเรื่องของการทำฝาสารหรือว่าฝาไม้ไผ่ขัดแตะ
แต่ละหมู่บ้านก็มีการทำกันอย่างเป็นล่ำเป็นสรรเลยนะ
ก็ทำให้มีเศษวัสดุเหลือใช้อย่างที่ผมบอกครับ
เหลือจากการทำฝาสารไม้ไผ่เป็นจำนวนมาก
ก็ไปถามคนนี้แหละครับนายอิบเหมมักคาเขตนะครับ
ประธานกลุ่มผลิตภัณฑ์ไม้ไผ่หมู่แปดตำบลทุ่งนุ้ยอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูล
เขาก็ร่วมกับวิทยาลัยชุมชนสตูในการสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ขึ้นมา
แบบว่าเพิ่งจะออกมาใหม่เลยทีเดียวกับทางวิทยาลัยชุมชนจัดโครงการวิจัยและพัฒนา
จากผลิตภัณฑ์ไม้ไผ่ของชุมชนขึ้นโดยนำเศษไม้ไผ่แล้วก็ไม้ไผ่ที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์เนี่ยนะ
มาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ชุดเก้าอี้โดยใช้วิธีทำลายด้วยการเผาไม่ได้เผาทำลาย
ก็คือสร้างลายด้วยการเผา ขึ้นลายมา
มันจะมีภาพเป็นภาพแบบว่าเป็นคล้ายดำหน่อย

เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันสวยงามขนาดไหน
ผลิตภัณฑ์ที่กลุ่มสามารถทำได้
เขามีตั้งแต่ชุดโต๊ะเก้าอี้ไม้ไผ่
ประกอบด้วยเก้าอี้ยาวหนึ่งตัว

แล้วก็มีเก้าอี้นั่งอีกสองตัวโต๊ะ
ตัวขายชุดละ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นเอง

โอ้เป็นโคมไฟด้วย ใช่แล้วแล้วก็มีที่ใส่ดินสอปากกา
ก็มีง่ายเอาไว้วางตรงข้างโต๊ะทำงานก็มี
ส่วนนี้คือลายลายแบบว่าไม่ไหม้ที่ผมบอก ที่ใช้เอาแบบไฟมา
ไฟเผาทำลาย ไม่ใช่ไฟมาทำลาย
เอาไฟมาลนใช้ไฟเผาทำลายเออมาทำเป็น
ลายลวดลาย เออโอเค เออฟังแล้วมันดูจะไม่
เอานี่แหละครับก็เป็นเอกลักษณ์นะครับที่เห็นแบบนี้ที่เป็นรูปช้าง
เขาบอกว่าเป็นเอกลักษณ์ของบ้านดงเชือกช้าง
ก็เลยมีเชิงเทียนรูปช้างแบบนี้
ปัจจุบันนี้นะครับผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่สามารถสร้างรายได้เสริม

ใครไปเที่ยวหรือว่าใครอยากจะสั่งเพื่ออุดหนุนให้กำลังใจกลุ่มผู้ผลิต
สามารถติดต่อไปได้ที่หมายเลขโทรศัพท์นะครับ
โทรไปสอบถามกันได้นี่อยากได้เชิงเทียนรูปช้าง

อันนี้ก็เป็นเฟอร์นิเจอร์จากไม้ไผ่ขัดแตะ
ที่ต่อยอดสร้างรายได้ได้นะคะให้กับคนในชุมชนนะคะ
จริงแล้วก็มีวิธีการในการสร้างอาชีพสร้างรายได้อีกหลากหลายช่องทางหลากหลายวิธี
ทั้งในเรื่องของเครื่องจักษานการประดิษฐ์ทำเฟอร์นิเจอร์จากวัสดุเหลือใช้